โอ้โหเรื่องราวของธีรทรบุญมาทัน
ถือว่าตอนนี้กระแสเนี่ยยังไม่จางหาย
โอ้โหต้องบอกว่าฟุตบอลไทยเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่เกมในสนามแล้ว
เกมนอกสนามนี่มันโด่งดังกว่าเกมในสนามอีกนะบางที
คือจริงแล้วถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของฟุตบอลแบบนี้เนี่ย
แต่ก่อนนะครับไม่เคยมีจะย้ายไปกี่ทีมก็ไม่เคยมีใครสนใจ

ถ้าย้ายไปทีมคู่แข่งสำคัญหรือว่าถือว่าเป็นคู่ต่อกรที่ถือว่าเป็นทีมไม้เบื่อไม้เมากันเนี่ย
โอ้โหมีกระแสแล้วเรื่องของธีรทรเนี่ยค่อนข้างจะคลุมเคลือด้วยตอนที่ย้ายออกมา
แล้วก็ไม่มีการพูดอะไรเกิดขึ้นจนตอนนี้พอมีกระแสมาเดี๋ยวไปมาเดี๋ยวจะมีการพูดถึงเรื่องเก่า

ดูภาพกันหน่อยนะครับโอ้โหมีประเด็นให้ต้องพูดถึง
นี่เป็นภาพในเมื่อวานนี้บอกว่าโด่งดังมาก
เข้าไปดูกันหลายต่อหลายคนหลายวิวเลยนะครับในจังหวะนี้นะ
เป็นเกมบิ๊กแมชของสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ที่ชนะไปได้สามประตูต่อสองแต่ก็มีช็อตนี้เลยครับที่ ยิงตีเสมอไง
ก็ไปดีใจต่อหน้าแฟนบอล ช็อตที่ชนาธิปยิงเนี่ยเราจะเห็นนะครับมุมภาพ นักเตะคนสุดท้ายที่ที่เดินออกมาแล้วกล้องจับให้เห็นก็คือธีราทร
แล้วก็มองไปที่กลุ่มแฟนบอลของทางบุรีรัมย์นะครับซึ่งเป็นฝั่งโซนทีมเยือน
แล้วก็ นี่อีกหนึ่งภาพ จากนี้ช็อตสำคัญเลยก็คือ คุณเนวินพยายามจะเดินไปนะครับ เมื่อ สักครู่นี่ อ่า อ่า
อีกฝั่งหนึ่งแต่พอเห็นธีรทรเดินหนีหรือหรือว่าเขาไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ
มีสองกรณีที่เราที่เราดูจากเหลี่ยมภาพเนี่ยครับ
คือจากภาพเนี่ยมันชัดเจนว่าเหมือนกับทั้งสองคนเมินเฉยต่อกัน
ไม่มีจับไม้จับมือกันเหมือนสมัยก่อนที่เคยร่วมงานร่วมทีมกันมา
และอันนี้ถ่ายจากโซนฝั่งของทางแฟนบอลบุรีรัมย์ด้วยนะครับ ครับ
ก็เป็นจังหวะเกมที่เกิดขึ้นทั้งในและนอกสนามนะครับ

จังหวะนี้นี่เป็นงัดกันนะครับระหว่างเดียโก้กับธีรทร
โอ้เจอกันทั้งเกมนะครับซึ่งเดียโก้เนี่ยถูกจับย้ายมาเล่นเพื่อสกัดการรุกของธีราทรเลย
ถูกสั่งมาเล่นแบบนี้เลยแล้วก็มีการทำฟาวตลอดถูกต้อง

คือการพูดคุยกันเนี่ยล่าสุดนะครับ
หลังจบเกมเนี่ยมันก็มีคำล้อเลียนกันในโลกโซเชียลที่เราเล่นกันแบบขำ
ไปมามันชักจะไม่ขำแล้วนะครับเช่น คำว่าสะใดหรือว่าผัดไทย
เพราะว่าเทียทรพูดคำว่าสะใจนะครับแต่ว่ามีแฟนแฟนเอาไปแซวว่าสะใดหรือว่าผัดไทยเออไปทำเป็น

ถูกต้องวินาทีนี้นะครับมี ช่างภาพของทางสยามสปอร์ตไปถามนะครับว่ารู้สึกอย่างไรนะครับ
เทียทรบอกว่าสะใจครับสะใจคำเดียว
มันเป็นเรื่องของอารมณ์ของเกมในวัน ในตอนในตอนนั้นด้วยนะครับ
แล้วก็เรื่องราวในใจที่เกิดขึ้นระหว่างธีรทรกับสโมสรบุรีรัมยูไนเต็ดในตอนนั้น
พอจากนั้นนะครับ คอมเมนต์ที่ออกมามากมายก็ยังมีการโจมตีธีรทร

เทียทรก็ออกมาตอบโต้เลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าผมเนรคุณอืม
ขายผมมาได้เงินไปสามสิบล้านหกปีอยู่ช่วยทีมคว้ายี่สิบแชมป์ทำดีกับสโมสรนะครับ
ให้เท่าไหร่ก็เล่นเท่านั้นอยู่แล้วเต็มที่ตลอดแล้วสิ่งที่ได้รับคืออะไร
เขาบอกว่าอย่าให้ผมต้องพูดเลยดีกว่ารู้รู้กันอยู่นั่นคือเรื่องในใจของธีรทร
ที่ไม่ได้พูดหลังจากที่ย้ายออกมาจากบุรีรำนะครับ
ก็เหมือนเป็นการระบายความในใจในโลกโซเชียลของเขาด้วย
แล้วเขาก็บอกว่าเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของกองเชียร์นะครับ
เขาบอกที่ตะโกนด่าเขาว่า คำว่าจูดาสคือเขาทรยศ
ถูกไหมครับประมาณนั้นนะครับก็คือ เลือกแล้วใช่ไหมที่จะไม่ให้เขาอยู่ในหัวใจ
แล้วก็การไม่ให้เกียรติเขาถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก
บอกว่าผมต้องให้เกียรติกองเชียร์ที่ด่าผมสาบแช่งผมด้วยเหรอครับ
แล้วก็บอกว่าคำว่าเสียใจของพวกคุณเนี่ยคูณไปเลยอีกพันเท่า
เพราะว่านั่นแหละคือความเสียใจของผมเหมือนกัน
ไปดูความเคลื่อนไหวในแฟนเพจของเกลียนซะกราวกันหน่อยนะครับ
เขาบอกว่ามีหลายรายเลยที่ไม่พอใจธีรทร
บางคนเนี่ยพยายามลบชื่อธีรทรออกจากเสื้อบุรีรำนะ

แล้วก็ไปเอาชื่อของธีรทร

บางคนก็เอาชื่อของธีรทรไปอยู่ในจุดที่ไม่ควรอยู่
ซึ่งในภาพเราเราอาจจะไม่ได้เอา

ตั้งแต่ผมดูบอลไทยมายุครุ่งเรือง
อันนี้คือเคสที่ร้ายแรงที่สุดแล้วนะครับ

แล้วถ้ามันไม่จบง่ายเนี่ย
มันจะมีความจริงบางอย่างปรากฏขึ้นมาหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วมันเป็นมันเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนแล้วนะครับ

ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งคู่มีโปรแกรมจะต้องเจอกันอีกนะครับ
โอ้โหเกมนี้ไม่อยากจะบอกเลยมันแน่นอน
นอกจากจะมันในสนามแล้วนอกสนามโอ้โหต้องติดตามหน้าว่าจะเป็นอย่างไร